คำว่าน้ำใจนี่มีเยอะแยะมากมายแบ่งปันกันตลอด

เหมือนตู้ปันสุกที่เราเห็นกันบ่อยเหรอคะ

นี่ก็หลายพวงเลยนะดูดิ

จกจริงครับคุณชิสาอยู่ที่จังหวัดสตูนครับ
เป็นของนายสกริยามูเกมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลควนกาหลง

คือเขามีความคิดว่าเด็กในหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ในช่วงนี้เจอกับสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้า
หลายคนไม่ได้ออกไปไหนคุณพ่อคุณแม่
เขาก็อาจจะไม่ได้ทำงานรายได้ก็ไม่มี
สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปคือขนม

นมอะดิฉันเข้าใจดิฉันยังเด็กอยู่ไง

แต่ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาเห็นใจไง
เขาเลยเกิดไอเดียซื้อขนมไปแจกเด็กในหมู่บ้าน
ด้วยการเอาขนมไปแขวนเอาไว้ที่รถไถ
แล้ววิ่งไปตามบ้านต่างในหมู่บ้านของเขา

เจอรถไถปันสุกที่มอบความสุขให้กับเด็กแบบนี้
คือคนแถวนั้นเขาจะรู้ดี
พอได้ยินเสียงแตรปี๊มมาเนี่ย
โอ้โหเด็กมากรูกันเลย
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเขาบอกเลยว่าเอ้า
นี่คือการแบ่งปันต้องรู้จักแบ่งปัน
เพราะฉะนั้นหยิบกันไปเนี่ยคนนึงไม่เกินสองชิ้น
เด็กในหมู่บ้านทุกคนจะได้รับขนมกันอย่างพอเพียง
นี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันใหญ่เลย

พอได้ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเห็นรอยยิ้ม
ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กก็รู้สึกดี
มีความสุขจากการแบ่งปันในครั้งนี้ครับ

ที่อยากจะให้ดูในยามเช้าแบบนี้นะครับ

เป็นไอเดียดีนะสำหรับการแบ่งปันกันค่ะ